ที่บุรีรำนะคะประหลัดอำเภอบุรีรำกับอาสาสมัคร
เกิดการยิงปะทะกันกับเครือข่ายยาเสพติดนะคะ
หลังจากยิงปะทะกันเสร็จแล้วควบคุมตัวได้แหละสำหรับเครือขายยาเสพติด
แต่มันมีเรื่องแปลกแล้วก็เป็นเรื่องความเชื่อเกิดขึ้น
เอาตรวจสอบตรวจสอบเหตุการณ์ยิงประทะกันก่อนนะคะ
นายธนนเมนไทยสงฆ์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ
ประทะกับคนร้ายขณะที่เข้าจับกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
คือสืบเนื่องมาจากชุดประหลัดถนนเนี่ยเขามีข้อมูลผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
ชื่อว่านายพีรพงศ์หรือในบังสุรินสมบูรณ์อายุสามสิบสองปี
ก็เลยแกะรอยติดตามพฤติกรรมพร้อมกับอาสาสมัครรักษาดินแดนประมาณสิบนาย
ไปกันทั้งทีมอะค่ะไปเจอนายพีรพงศ์หรือในบัง
นั่งอยู่ริมเขื่อนห้วยจระเข้ห้วยจระเข้มากแสดงตัวขอเข้าตรวจค้น
ในบังไหวตัวค่ะพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ได้รถจักรยานยนต์เหมือนกันขี่ตามไล่ล่าไปแบบกระชั้นชิด
แต่ในบังใช้อาวุธปืนค่ะหันมายิงใส่รถเจ้าหน้าที่จนกระจกแตก
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเลยค่ะขึ้นไปขับให้เสมอกัน
เบียดรถในบังให้จอดในบังทิ้งรถจักรยานยนต์อีกค่ะ
พยายามวิ่งหนีแต่ช่วงวิ่งหนีก็ต้องหันมาด้วยนะ
ยิงปืนค่ะใส่เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเปิดทางหลบหนี
เท่านั้นแหละค่ะเกิดการยิงปะทะกันช่วงนี้
ปุ้งปั้งปุ้งปั้งปุ้งปั้งเนี่ยประมาณห้านาที
หลังเสียงปืนสงบลงคาดว่ากระสุนของในบังเนี่ยเขาจะหมด
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าเคลียร์พื้นที่ได้
พบในบังถูกยิงที่ต้นขาซ้ายได้รับบาดเจ็บ
ก็ต้องช่วยกันก่อนนะคะแม้ว่าจะทำผิดกฎหมาย
เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดกับประถมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนายบังคนนี้ค่ะ
แล้วก็ยึดอาวุธปืนไว้ด้วยนะคะ
นางธนสุการภูมิพงธนโชธอายุสี่สิบเจ็ดปี
พยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพค่ะ

บอกว่าช่วงเกิดเหตุตัวเองกับครอบครัวนั่งกินเนื้อย่างอยู่หน้าบ้านค่ะ
เห็นรถไล่กันแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเหมือนในหนังเลย
กลัวมากค่ะวิ่งขึ้นไปชั้นสองของบ้านเพราะกลัวถูกลุกหลง
ก็ได้แต่แง้มพม่านมาดูเหตุการณ์นะคะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มคนร้ายได้ฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
สภาพก็คือคนร้ายมีกระสุนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ประมาณกี่นัดแล้วก็ตรงนี้แต่ว่าเยอะหลายนัดแต่ว่าไม่เป็นไร
โดนเข้าแต่ตรงขาที่อื่นไม่เข้าแต่เห็นรอยเป็นจุดจ้ำ
แต่เขาสวมพระสวมไอ้เหมือนกับเป็น ของขลังอะ ของขลัง

เอาจบมาตั้งนานแล้วไหนตอนที่โปรยบอกว่ามีเรื่องความเชื่อกับเรื่องแปลก
เอามาแล้วค่ะคือเบื้องต้นเนี่ยคนร้ายถูกยิงที่ขาซ้าย
ไปที่โรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยแต่เรื่องแปลกก็คือ
หน้าอกและท้องของคนร้ายมันมีรอยจ้ำกระสุนอีกกว่าห้านัด
แต่มันเป็นรอยจ้ำที่เหมือนยิงไม่เข้าอะค่ะ
แต่พอไปตรวจสอบเสื้อคนร้ายเสื้อเป็นรู
เป็นรูคือจุดเดียวกันถ้าเอามาวางทาบกันที่เห็นเป็นจ้ำ

เนี่ยก็ใส่พระเครื่องหลายองค์